และในช่วงนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ที่ได้ลงพื้นที่ไปทำเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการนี้มานะครับ
เห็นได้ว่าพื้นที่โครงการนั้นค่อนข้างที่จะใหญ่ทีเดียว สองพัน กว่าไร่
มันมีความท้าทายความยากง่ายยังไง
ของเจ้าหน้าที่ในการที่จะทำให้โครงการนี้เสร็จสมบูรณ์ครับ
ความท้าทายของเจ้าหน้าที่จากที่ผมได้ลงไป ได้ลงไปสำรวจกับเจ้าหน้าที่
ก็คือพื้นที่ป่ามันค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์อยู่เหมือนกันในบริเวณนั้น

แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็เป็นพื้นที่แห่งแรก
ที่ทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างเขาอ่างฤาไนเนี่ยได้ทำเป็นที่แรกนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็อาจจะยังไม่ได้มีความชำนาญพออะไรเงี้ยครับ
อืมหมายว่าชำนาญในพื้นที่ เพราะมันต้องมีการไปวางรั้วต้องมีการทำอะไรประมาณแบบนี้นะฮะ ใช่ครับใช่
เรื่องงบประมาณอันนี้มีปัญหามากน้อยขนาดไหนครับ?

เพราะว่าทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ก็ได้อนุมัติงบประมาณมาเป็นปีๆอยู่แล้วในเรื่องของช้างโดยเฉพาะครับ

เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่พยายามจะแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง
ระหว่างช้างป่ากับชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณรอบ

สำหรับโครงการรั้วไฟฟ้านะครับ
ชาวบ้านเองก็ไม่ได้หนักใจกับโครงการนี้นะครับ
เพราะว่าค่อนข้างที่จะเห็นผลได้ชัดเจน

จะไม่ค่อยไปทำลายพืชผลหลังจากที่มีรั้วไฟฟ้าขึ้น
แต่ชาวบ้านเขาจะกังวลในส่วนของคูกันช้างครับ

ชาวบ้านบอกกับผมนะครับว่าช้างมีนิสัยที่แบบค่อนข้างที่จะฉลาด
เรียนรู้ตลอดเวลาเพื่อที่จะออกมายังป่านอกพื้นที่นะครับ

แล้วก็จากผมลงพื้นที่นะครับจะเห็นร่องรอยของช้างเนี่ย
จำนวนมากเลยทีเดียวในการที่จะพยายามปีนขึ้นมาจากคูกันช้างที่สูง สี่ถึงห้า เมตรนะครับ
ชาวบ้านเขาก็จะกังวลตรงนี้แต่ว่าเขาก็ไม่ได้กังวลมากทีเดียว
เพราะว่าเขาคิดว่ามันก็ยังเป็นผลดีที่สามารถช่วยเขาได้ในระดับหนึ่ง
อย่างน้อยๆก็ลดผลกระทบสำหรับเขาได้ครับ
เมื่อสักครู่เราจะเห็นว่าภายในบริเวณนั้นจะมีบ่อน้ำที่เขาทำไว้เป็นบ่อใหญ่
แล้วก็ขุดอีกสามบ่อคุณผู้ชมทางบ้านที่ดูอาจจะรู้สึกว่าแล้วมันเพียงพอไห
อาหารที่ช้างต้องไปอยู่ในเขตที่รั้วกั้นนี่มันจะมีเพียงพอสำหรับช้างที่จะหากินได้ไหม
ครับคือเจ้าหน้าที่ได้ยืนยันกับผมนะครับว่าอาหารนี่เพียงพอแน่นอน
มันจะมีทั้งเต่าร้างหญ้าแขมหรือว่าหญ้าแพรก เองนะครับเขาก็จะมีการปลูกเพิ่มอืม ครับ
แล้วก็แหล่งน้ำนั้นทั้งหมดสี่แหล่งนี้ก็น่าจะเพียงพอเพราะว่าช้างอยู่ข้างในเพียงยี่สิบตัวเท่านั้นครับ
คือเขาจะคัดเฉพาะช้างที่เกเรจริงๆ แล้วก็ช้างที่เป็นจ่าฝูงในการนำช้างออกนอกพื้นที่ป่าครับ